นนะคะหลายพื้นที่มีพายุเข้าด้วยระมัดระวังกันหน่อยค่ะ
อย่างที่จังหวัดพยาวค่ะมีฝนฟ้าขนองนะคะ
แล้วก็ลมพัดกระโชกแรงในพื้นที่ด้วย

นอกจากจะมีน้ำท่วมขังแล้วเนี่ยต้นไม้ก็หักโค้น
ฟ้าก็ขาดถึงขั้นเสาไฟล้มลงมาหลายต้นเลยนะคะ
ทั้งเขตอำเภอเมืองพยาวและตำบลรอบนอกได้รับผลกระทบกันหมดเลย
เขาบอกว่ามันเป็นลมปีใหม่เมืองวันสงกรานค่ะก็คือวันพายุฤดูร้อนอะนะ
ถล่มบ้านเรือนเสาไฟฟ้าต้นไม้นี่หักโค้นหมดเลย
กิ่งไม้บางกิ่งนี่ลอยติดค้างอยู่บนสายไฟฟ้าค่ะ
น้ำก็ท่วมขังถนนด้วยป้ายอาคารร้านค้าหลังคาบ้านเรือนอะไรพังยับเยินไปหมดเลยนะคะ
นี่คือถนนที่อยู่ตรงสายตัวเมืองตะบนเวียงร่องห้าอำเภอเมืองพยาว
ชาวบ้านกับตำรวจเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เร่งเคลียร์พื้นที่
เร่งแก้ไขสายไฟฟ้าขาดและเสาไฟฟ้าหักโค้น
สำรวจความเสียหายอาคารบ้านเรือนเพื่อจะเตรียมให้การช่วยเหลือนะคะ
พายุฤดูร้อนแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเรียกว่าลมปีใหม่
มักจะเกิดขึ้นทุกปีโดยเฉพาะวันปีใหม่เมืองหรือว่าวันสงกราน
ซึ่งวันนี้ก็เกิดขึ้นตรงวันเลยค่ะ สิบสาม เมษายนนะคะ
เขาเรียกกันว่าวันสังขารล่อง
ชาวบ้านเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะโอ้โห ฝนตกหนักมากลมก็พัดแรง
ไฟเนี่ยดับไปสามรอบแล้วสักพักได้ยินเสียงดังโครม
ตอนแรกนึกว่ารถชนกันค่ะเดินออกมาดูเท่านั้นแหละ
เสาไฟฟ้าเสาไฟกริ่งบนเกาะกลางถนนที่เป็นรูปปั้นพญานาคอะ
โค้นล้มลงมาแบบนี้เลยค่ะ

หลายต้นเลยนะครับ ค่ะ ตอนแรกนึกว่าเกิดอุบัติเหตุ สรุปแล้วคือเป็น อืม ช่วงที่ ลมแรงนะครับ
รงครับผม
ตรงนี้ก็โดนความเสียหายจากพายุเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพเลยค่ะ
ต้นไม้หักโค้นไฟดับไปหลายชั่วโมงบ้านชาวบ้านบางรายนี่
ถ้าไม่บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่านี่เป็นบ้านนะคะหลังคาพังยับเยินไปหมดเลย
แล้วลมพายุพัดเอาสาลาเหล็กข้างกว้านพยาวมากระแทกใส่บ้านเรือนจนเสียหายไปหมดด้วย โอ้โห